คว้าไมค์มาตอนแรกสั่งซื้อไมค์แล้วนะยังไม่มา

จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว
ไม่เห็นมีวีแวว รักเปิดเผยทำไมอะ

เออคือเกรทเนี่ยเขาไม่ได้รับบทเป็นเจ้าชายหรอกนะคะ
แต่ว่าคือด้วยความที่เขาเคยเล่นละครกับก้าวแล้วเป็นคู่จิ้นกัน
ตอนนั้นหลายคนจีบให้เป็นแฟนเขาเชียร์ให้เป็นแฟนกันไงคะ
ก็เจอกันหลังเวทีคว้าตัวก้าวมาเลยค่ะมานั่งจ้องตาก็แล้ว
นี่จ้องแล้วจ้องอีกค่ะแล้วก็ถามก้าวว่าเอาจริงก้าวโสดจริงป่ะ
เออหลายคนก็ตกใจเอ๊ะหรือว่ารอบนี้เกรทจะจีบจริงแล้วนะ
ก็เห็นโสดมานานแล้วนะเออแล้วก้าวก็บอกว่าโสดด้วยนะ

คิดถึงคิดถึงคือมาถึงก็แบบไม่ได้เจอน้องนานไง
ก็กวนก่อนเลย ลุงลุงอย่างนี้ใครลุงแก

เพราะเมื่อกี้นั่งจ้องตาแล้วก็ถามแบบนั่งมองอย่างนี้

อยากรู้อยากรู้ว่าโกหกหรือเปล่าเพราะว่า

ก้าวเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักมาก

ไปดูไอจงไอจีแจ๊กกี้นี่รูปนี้เลย
สะเทือนทะลงทะเลไปหมดเลยนะคะ
งานนี้หนุ่มเกรทเขามีรอนะคะ

ไปฟังเกรทเขาเฉลยหน่อยค่ะ
แต่ว่าบอกเขาช่วงนี้แบบดูแข็งแกร่งนะ

ไม่ได้จีบบอกเฉยว่าดูแข็งแกร่ง
บอกว่าไม่ได้เจอครับก็แบบอยู่กองกับน้ำตาลอย่างนี้
อยู่ด้วยกันแล้วก็บอกฝากบอกด้วยแข็งแกร่งจริง
บางทีก็เจอเห็นในคอมเมนต์ก็แซวมาแซวกลับไม่โกง

แล้วก็ตัวเองไม่ได้เจอแจ๊กกี้นะไม่มีไลน์ด้วย

น้องว่านะก้าวเนี่ยตัวหลอกหรือเปล่า
แม่น้องบองอาจจะแอ้วจนสำเร็จหรือเปล่า
หรือว่าความจริงไม่ใช่แจ๊กกี้ชาคาลีน

จ้องตาก็แล้ว

สักพักคุณผู้ชมบอกว่าฉันจะอาเจียนแล้ว หยุดร้องเถอะอะไรอย่างนี้

สรุปคือเขาโสดใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มี ยังโสดยังโสด
เกรทเขายืนยันแบบนี้มาตลอด
งเหมือนกันหล่อขนาดนี้โสดได้ไงเนอะ